คุณผู้ชมครับมาดูกรณีพระเอกหมอลำซิ่งเอสวาเลนไทย
ผันตัวมาเป็นโจรขับรถกระบะตระเวนลักรถจักรยานยนต์ไปขาย
ถูกจับได้สารภาพว่าที่ทำลงไปเพราะว่าช่วงนี้ฝนตกหนัก
งานแสดงหมอลำซิ่งเลยน้อย
ต้องหาเงินเลี้ยงแฟนหลายคนเลี้ยงแฟนหลายคนนะฮ
รถจักรยานยนต์ สิบสี่ คัน รถกระบะสีบรอน
มีตัวอักษรติดหน้ารถว่าเอสวาเลนไทย
เสื้อผ้ารองเท้าวิกผมที่ไว้ใส่ในวันก่อเหตุ
เป็นของกลางที่ตำรวจสพเมืองอุดรธานีนำมาแถลงข่าว
หลังจากสามารถติดตามจับกลุ่มนายมนตรีเบ้าหล่อเพชรอายุ สามสิบห้า ปี
พระเอกหมอลำซิ่งชื่อดังที่มีฉายาว่าเอสวาเลนไทยเนี่ยนะครับ
ซึ่งตอนนี้หันมาก่อเหตุตระเวนลักทรัพย์ในเวลากลางคืนนะครับ
แกะรอยจากภาพวงจรปิดตามเส้นทาง
และพบว่านายมนตรีได้ก่อเหตุลักรถจักรยานยนต์
ปั๊มน้ำมันปอตทใช้วิธีการในการยกขึ้นรถกระบะ
แล้วก็ขับหนีไปเลยจึงติดตามไปจับกลุ่ม
และขยายผลยึดของกลางได้ทั้งหมดที่บ้านพัก
โอ้โหรวมทั้งสิ้นสิบสี่คันนะคุณรถจักรยานยนต์

โดยเอสวาเลนไทยให้การรับสาภาพว่าเป็นพระเอกนักร้องหมอลำซิ่ง
ที่ก่อเหตุนั้นเนื่องจากติดหนี้เงินกู้นอกระบบ สามแสนบาท
กู้ยืมมาจากผู้บริหารคณะหมอลำซิ่งนี่แหละครับ
จากช่วงนี้เป็นหน้าฝนเลยไม่มีงานจ้างไปแสดง
แล้วก็ตัวเอสวาเลนไทยมีแฟนสาวหลายคน

ทำให้ไม่มีเงินใช้หนี้ไม่มีเงินส่งเสีย
ตัดสินใจออกตระเวนขโมยรถจักรยานยนต์เพื่อเอาไปขายต่อ
โดยเลือกก่อเหตุเวลากลางคืนหลังเลิกการแสดงหมอลำ
ก็จะสวมวิกผมขับรถกระบะตระเวนไปหารถจักรยานยนต์
ที่เจ้าของอาจจะเสียบกุญแจคาไว้

ก่อนจะหาจังหวะยกขึ้นรถกระบะ
จังหวัดอุดรธานีแล้วก็จังหวัดหนองบัวลำพู
แต่ท้ายที่สุดไปไม่รอดถูกตำรวจจับกลุ่มได้นะครับ
ถ้าสมมุติเกิดว่าไม่มีอาชีพไม่รู้จะทำอะไรช่วงงานหดงานหาย
จริงอยากให้ดูข่าวเช้าไทยรัฐช่วงตีห้า๓๐ถึงหกโมงนะ
ช่วงนั้นพี่ทิเป้ก็มาอยู่ด้วยแล้วก็เล่าข่าว

ไม่ต้องไปลักทรัพย์ไม่ต้องไปขโมยแบบนี้นะคะ